จันทบุรีกันบ้างนะคะคุณผู้ชมเมื่อมีหนุ่มขับรถกระบะคันหนึ่ง
เขาขับมาจู่โดนปาดหน้านะคะก็เลยหักหลบแล้วก็พลิกตกคลอง
แต่เขารอดแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าสวมสร้อยคอของหลวงปู่ทิมค่ะ
ซึ่งเขาเชื่อว่าเขาปลอดภัยจากอุบัติเหตุครั้งนี้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองอยู่
เมื่อช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะคะตำรวจสภเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรีได้รับแจ้งอุบัติเหตุ
นี่คือจุดเกิดเหตุนะคะแล้วก็กระบะสีขาวเมื่อสักครู่ที่เห็นคือกระบะที่ประสบอุบัติเหตุ
ตกลงข้างทางบนถนนสายบำราศนราดุล จันทบุรีเขาคิชกูฏนะคะช่วงบริเวณทางเข้าวัดท่าอุดมตำบลตะเคียนทอง
ภายหลังจากเกิดเหตุเจ้าที่ก็รุดไปตรวจสอบแบบนี้เนี่ยคันที่ตกคลองอยู่แบบนี้นะคะข้างทาง
ก็เป็นรถ อีซูซุ ดีแม็กซ์ สีขาวตอนเดียวค่ะหมายเลขทะเบียนหนึ่งทพเท่าสเสือหกหกหกกรุงเทพมหานครอยู่ในสภาพที่ถลายตกลงไปแบบนี้แหละในร่องรูระบายน้ำข้างทางอะนะคะสภาพก็พังเสียหายคนขับคือนายธนาวุฒิค่ะไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
คุณผู้ชมคะคนขับกระบะเขาบอกแบบนี้ในช่วงที่ให้การกับตำรวจเขาบอกว่าเขาขับมาเนี่ยนะคะก็มาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุนะคะเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ในช่วงของที่กำลังขับอยู่ดีๆขับกระบะตามทางเพื่อที่จะกลับบ้านน่ะนะคะแต่ปรากฏว่ามีรถมาตัดหน้าจนกระทั่งประสบอุบัติเหตุดังกล่าวขึ้น แต่เขาบอกว่าเขาเชื่อว่าตัวเองปลอดภัยแล้วก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย อืม

รถออกมาจากซอยเนี้ย คือออกมาเลย ก็คือเหมือนเหมือนไม่ได้มอง อ่า อ่า อ่า
แล้วผมก็เบรก เบรกคือผมเบรกล้อตายเลยก็คือถ้าไม่เบรกก็คือมันก็ชนนะแต่ที่ว่าเบรกแล้ว
คือมันไม่ไม่รอดแน่ผมก็เลยหักหลบผมก็เลยลงตั้งแต่ตรงเนี้ย

ก็โชคดีนะ ครับ

เขาสวมอยู่แบบนี้เลยเขาก็เชื่อว่าเพราะความเชื่อความศรัทธาของหลวงปู่ทิมที่เขาคล้องคออยู่ก็เลยทำให้ปลอดภัย
ปลอดภัยต่อชีวิตด้วยนะคะ
ขณะที่ทางด้านของนายกมลชนวัฒน์ปัญญาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ห้า
ซึ่งเขาก็บอกว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดอุบัติเหตุบ่อยมากค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเป็นช่วงทางขึ้นทางลงเนินพื้นที่ต่างระดับ
แล้วก็มีซอยที่อยู่บนช่วงเนินกลางพอดี
อาจจะทำให้บางวิสัยทัศน์ในการมองเห็น
คือขับไปขับมาสวนทางกันหรือว่าออกจากซอยหรืออะไรอย่างนี้
อาจจะมองลำบากหน่อยก็ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของประชาชน
อันนี้ชาวบ้านฝากมานะคะเพื่อที่จะเพิ่มวิสัยทัศน์ในการมองเห็น

หลวงปู่ทิมเป็นอดีตท่านเจ้าอาวาสวัดละหารไร่ที่มรยอง
ชาวบ้านก็เคารพสัทธาท่านเยอะนะครับ